ดูกันต่อนะคะสำหรับนักแสดงสาวโอซาแวงค่ะ
นี่เลยถือเลิกดีเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะ
ควงสามีนักธุรกิจหนุ่มนะคะไปจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตลาดกระบังค่ะ
เผยว่าจริงแล้วเนี่ยเธอตั้งใจจะบินไปจัดงานแต่งงานที่สิงคโปร์แล้วก็อเมริกาค่ะ
แต่แพลนเนี่ยต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ
เนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า ที่ระบาดทั่วโลกนั่นเองค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะทั้งคู่ก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากใช้เวลาศึกษาดูใจกันมาประมาณหนึ่งปี
ไม่อยากรออะไรแล้วและไม่อยากทำให้อะไรมันยากค่ะ
ส่วนเรื่องทายาทเธอบอกว่าอยากให้ค่อยไปทีละสเต็ป
ตอนนี้อยากจัดงานแต่งงานและก็ฮันนีมูนให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ใช่ก็เร็วนะหนึ่งปีไงแต่ ก็ถ้าอยู่รู้แล้วก็รู้ไงเข้าใจไหมไม่ต้องคิดมากอะคุณจอนเป็นคนปัด ง่ายๆแล้วก็ปัด สบายมากแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนโอซาโอซาเป็นคนแบบนี้
คุณจรก็บอกแบบคุณจรก็ชอบโอซ่าแบบนี้ไม่เปลี่ยนดีกว่า
ถ้าผู้ชายไม่สนิทกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ดีนะ

ถ้าแบบแต่งงานคนยาก